แล้วมาพบถุงถุงหนึ่งเป็นถุงพลาสติก

บอกว่าพบศพฆ่ายัดถุง
บอกว่าได้รับแจ้งว่ามีการพบศพฆ่ายัดถุง
สงสัยจะเกิดเหตุการณ์อุกอาจภายในพื้นที่

พอไปตรวจสอบเจอแบบนี้คุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
คุณเจอแบบนี้คุณรู้สึกยังไงเนี่ยฮะ

ครับนี่ฮะชาวบ้านเห็นแบบนี้

คนนี้นะสงสัยถูกฆ่ายัดถุง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจะเก็บขึ้นรถแล้วจะเก็บศพ
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งให้คุณผู้ชมดูว่า
ใครอยู่ในนั้นและยังมีชีวิตอยู่ไหมนี่

นี่คือเขาไม่ได้มีการทำแผนอะไรใช่ไหม
อันนี้คือคนที่อยู่ในถุงเมื่อกี้นั่นแหละใช่ไหม
อยู่ในถุงจริงแล้วมานอนอยู่ตรงนี้จริง
เอาถุงคลุมจริงเพราะกลัวยุงกัด

แต่เจ้าหน้าที่มาถึงก็ตกออกตกใจ
เพราะคุณลุงคนนี้ทำเรื่องเลย
คุณแล้วตอนที่มันคลุมถุงอยู่เมื่อกี้ตอนที่ถ่าย
ทำไมถุงไม่กระเพื่อมเขาไม่หายใจหรืออะไรหน่อยเหรอ?
หายใจแต่คุณลุงเขาหลับเขาเมาด้วย
แล้วก็หลับ ชาวบ้านเนี่ยคุณป้าท่านหนึ่งนะคุณตื่นมาเห็น

ตื่นมาเช้ามืดเห็นว่าไอ้ถุงนี้มันเป็นอะไร
หมามันคาบมาหรือเปล่าก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้เอ้า
ตกใจเลยคนอยู่ข้างในสงสัยตายแล้วด้วยแหละ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาถึง

แล้วลุงเนี่ยเขาเฉลยว่ายังไงคุณอยากฟังคุณลุงเขาพูดเองไหม
ถูกฆ่ายัดถุงมาฟังเสียงลุงหน่อยฮะ

ผม มันมองผสมไม่ได้

ผมหาเก็บถุงพลาสติกตามถังขยะ

คุณลุงนอนยังไงทำท่าให้ผมดูหน่อย
อ๋อมานอนนอนนี่ก็คือกันยุงกันอะไรใช่ไหม

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณสืบสกุลคุณต้องรับผิดชอบ
เมื่อกี้คุณให้ดิฉันกับคุณผู้ชมฟังเสียงลุงคุณต้องแปล
แม่ก็คุณลุงบอกก็ลุงก็มานอนไว้ตรงนี้
และไอ้ถุงก็เก็บมาจากกองขยะ
แล้วลุงก็เอามาคุมยุงมันกัดไง

ลุงใครเขาจะกล้ามาปลูก
เห็นถุงแบบนี้นึกว่าคนตาย
กู้ภัยอย่างอาสากู้ภัยสว่างอริยพรมนีนะฮะ
คุณพี่สุธิรักษ์พจงเกียรติคุณ
บอกว่าเช้าวันนี้ครับทางศูนย์ได้รับแจ้งจาก

ให้เข้ามาตรวจสอบที่จุดทิ้งขยะตรงนี้
ซอยข้างโรงเรียนปียชาติพื้นที่หมู่เก้า
ตำบลพรมมณีอำเภอเมืองนครนายกครับ

แล้วนำใส่ถุงพลาสติกมาทิ้งไว้จุดนี้ครับ

แต่ดูไปดูมาเอาลุงลุงลุกขึ้นเองได้นะฮะ
ก็เลยมาสอบถามความจริงกับลุงนี่แหละ
ลุงบอกว่าลุงเหมาลุงก็นอนแบบนี้

แล้วเนี่ยเดี๋ยวส่างเมานะที่กลับบ้านไม่ไหว

ลุงก็มีบ้านมีช่องของลุงเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็มีการประสาน
ไปยังศูนย์พักพิงคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนครนายกก่อนนะฮะ

ลุงมาเก็บขยงขยะอยู่แถวนี้นะครับ
บ้านอยู่ที่สูงเนินที่จังหวัดนครราชศรีมา

พบศพถูกฆ่ายัดถุง